สวยเก็บเห็ดด้วยเหรอเออ

หมายความว่าอะไรเธอจะเก็บเห็ดได้ต้องจ่ายสวยอย่างเงี้ยเหรอ เออ

คือเขาบอกว่าผู้นำชุมชนต้องออกมาชี้แจง
เรื่องสวยเก็บเห็ดที่ป่าเขาอังคารที่บุรีรำอะ

เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเรียกอย่างนั้น
มันเป็นค่าที่จะต้องดูแลผืนป่าชุมชน
นี่แหละครับผู้โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียบอก
ต้องจ่ายสวยเก็บเห็ดนะครับ

เพราะมีการตั้งด่านเก็บเงินคนที่จะเข้าไปเก็บเห็ด
ป่าเขาอังคารอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ก็ชาวเน็ตมาแสดงความเห็นกันเพียบเลย
ใหญ่เอ้าเป็นป่าสาธารณะนะครับ
แล้วชาวบ้านเขาไม่ได้ไปเก็บได้โดยเสรีเหรอล่า
ล่าสุดทีมข่าวไปที่พื้นที่ครับทางขึ้นเขาอังคารพบว่า
โอ้โห คนจากทั่วสารทิศ

เพียบดูจอดรถต่อกันแบบนี้
มารอจ่ายเงินค่าเข้า
จ่ายเงินค่าเข้าไปเก็บเห็ดครับ

นี่ยาวเป็นมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะ

คณะกรรมการหมู่บ้านเก็บค่าผ่านทางคนละยี่สิบบาท

ปดสิบถึงร้อยคันนะนะครับแล้วถ้านับหัว
สักแปดร้อยถึงพันคนได้คุณผู้ชมคิดดูต่อวันต่อวัน
นายพลพัฒน์ชัดวิเศษเป็นเลขาป่าชุมชนเจริญสุขเล่าบอกว่า
พื้นที่ป่าเขาอังคารนี่มีหกชุมชนด้วยกันรับผิดชอบร่วมกัน ยอมรับว่า นะครับ
ยอมรับว่านะครับมีการเก็บเงินนะฮะค่าเข้าไปเก็บเห็ดจริงแต่ถือเป็นค่าใช้บริการ
ยืนยันว่าไม่ใช่สวย ยืนยันว่าไม่ใช่สวย โดยเงินที่ได้มานะครับ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะนำไปพัฒนาป่าพัฒนาแหล่งน้ำปลูกป่าเพิ่ม
ทำแนวกันไฟรวมถึงจัดชุดลาดตะเวนอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งไง
แล้วมันต้องมีเงินตรงนี้ไงจะได้เอาไปพัฒนาได้ไงฮะ
ฟังกรรมการป่าชุมชนบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะนางสาวสุพรรณสาจูกูลบอกว่า
เขาอังคารเนี่ยเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ แล้วเห็ดของป่านี้มันมีความพิเศษ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อร่อย ค่ะ
เพราะว่าเกิดในดินภูเขาไฟซึ่งทุกปีเนี่ยเห็ดจะออกเป็นจำนวนมากในช่วงสองช่วง
ก็คือช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมอีกช่วงหนึ่งคือนี่แหละกันยายนนี่แหละ
จนถึงตุลาคมครับคุณผู้ชมฮะ